แต่เหตุการณ์นี้ที่ภูเก็ตครับกระบะเป็นฝ่ายโดนชน
เพราะเป็นรถบรรทุกสิบล้อพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งนึกภาพนะ
จังหวะลงเขา ลงเขาทางโค้ง หักศอก นั่นแหละฮะ อืม ค่ะ โอ้โฮ
แหกโค้งครับรถบรรทุกคันนี้ชนกระบะฮะ
เต็มเต็มเลยคุณผู้ชม โอ้เนี่ยเนี่ย น่ากลัวมาก

ที่แบบเฉียดตายอะ อีกมุมนึงอะค่ะที่เห็นว่าแบบนี่นี่มุมนี้
แล้วเดี๋ยวพี่เบิร์ตดูนะ จังหวะ ที่มาเห็นมอเตอร์ไซค์ เออ เออ
มอเตอร์ไซคันนี้รอดตายแล้วอีกคันนึงด้วยนั่นน่ะ
วิดมากสองคันเลยมอเตอร์ไซค์อะ ไอ้คันนั้นกำลังจะออก
ใช่ คุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมว่าจะมีด้านข้างเนี่ยเป็นเหมือนวัดนะ
ตรงนั้นคือหน้าวัดสุวรรณคีรีวงถนนพระบารมีอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับ
เหตุเกิดช่วงบ่ายโมงเมื่อวานนี้ครับอย่างที่เห็นคือมันเป็นทางลงทางลง
เขามา ผู้เสียชีวิตนี่ต้องบอกว่าความสูญเสียคือสอง
ชีวิตที่ศูนย์ไปเลยนะ ผู้เสียชีวิต ใช่ฮะ โอ้โหรถ กระบะ ใช่ไหม
มาจากรถกระบะสองศพเลยครับ นายประสาทประทีปณถลาง
อายุหกสิบสี่ปีแล้วก็นายคเมฆเชื้อหยวนอายุหกสิบสองปี
ส่วนฝั่งคนขับรถสิบล้อเนี่ยชื่อว่านายปิยรัตน์แก้วประสิทธิ์อายุสามสิบแปดปีนี้ก็บาดเจ็บไหล่หลุดครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตองไปนี่ ชาวบ้านกับกู้ภัยต้องมาช่วยกัน
อำนวยการจราจรนะเพราะว่าตรงนั้นมันทางลงเนินด้วยไง

ด้วยความที่เป็นเกาะภูเก็ตอะลักษณะมันจะอย่างเงี้ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงมันจะเลี้ยวเลี้ยวโค้งๆแบบเนี้ยค่ะ
จากการสอบสวนเพราะว่ารถสิบล้อเนี่ยกำลังจะไปส่งของที่หาดป่าตองครับ
เชื่อว่าน่าจะไม่ชินเส้นทางแล้วก็ประมาทด้วยก็เลย
ตอนลงเขามาเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนจะใช้ความเร็วพอสมควร

ไม่คือมันผิดสังเกตมากคุณผู้ชม

นั่นน่ะ ดูไหม เนี่ยไม่ชะลอเลยอะ

พอลงเนินมาเจอโค้งแบบนี้คุมรถไม่อยู่ครับพุ่งไปชนกระบะ

นายปิยรัตน์แก้วประสิทธิ์ไว้แล้วครับ
คนขับสิบ ล้อเดี๋ยวรออาการดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ค่ะ
จะนำตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปครับ